เพื่อช่วยเหลือหญิงสาวคนหนึ่งนะฮะ
หญิงสาวคนนี้กินยาคิดจะฆ่าตัวตายนะครับ
แล้วไปดูจังหวะที่เจ้าหน้าที่กู้ภัย

ยาที่เขากินก่อน แน่นอนมากเลย อย่าอย่า เดี๋ยวพี่ไปหยิบไปใส่ถุงมือหยิบไป พี่นอนแน่นอนครับ เดี๋ยวครับ
นี่แหละฮะการทำหน้าที่ของเจ้าหน้าที่กู้ชีพกู้ภัย
หลังจากได้รับแจ้งนะฮะว่ามีคนที่พักอาศัยอยู่ในคอนโดแห่งนี้นะครับ
น่าจะกินยาเกินขนาดและขังตัวเองไว้ภายในห้องนะครับ
นำคลิปมาโพสต์ไว้บอกว่าเกิดขึ้นช่วงประมาณหนึ่งทุ่ม
ของวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคมที่ผ่านมานะครับ
ทีมข่าวของเราได้ไปพูดคุยกับพนักงานกู้ชีพกู้ภัย
ของมูลที่ปฐมบรมราชานุสร
ที่เข้าช่วยเหลือผู้ป่วยครั้งนี้
ก็คือคุณพี่เอกชัยภูลปั้นนะครับ

ได้รับแจ้งจากนิติบุคคลคอนโด
จากนั้นก็รุดมาที่เกิดเหตุแล้วครับ
จะพังประตูเข้าไปที่ห้องหมายเลข สองเจ็ดเจ็ดทับแปดแปด นะครับ
ห้องมันล็อกประตูถูกล็อกจากภายใน
เจ้าหน้าที่พยายามเรียกเจ้าของห้องแล้ว
แต่กลัวจะไม่ทันการเพราะไม่มีเสียงตอบรับออกมา
นิติบุคคลอนุญาตให้พังประตูเข้าไปได้
กู้ภัยเลยรีบพังประตูเข้าไป
เพื่อจะช่วยชีวิตคนเอาไว้ก่อนนะครับ
พอพังเข้าไปได้เห็นสภาพผู้หญิงเนี่ย
นอนคลุมโปรงอยู่บนเตียงนอน

พยายามจะเรียกให้มีสตินี่แหละครับ
พบว่าชีพจรต่ำมาก
ซึ่งผู้ป่วยได้กินยาแก้ปวดไมเกรนเกินขนาดนะครับ
ขณะที่ทางเจ้าหน้าที่มูลที่ปฐมบรมราชานุสรราชบุรี
ซึ่งเป็นผู้หญิงนะเราได้ยินเสียงกู้ภัยผู้หญิงใช่ไหม
พี่เจ้าหน้าที่คนนี้ชื่อว่านางสาววริษฐาสุวรรณลือ
ก็บอกว่านี่ครับตอนเข้าไปในห้องได้แล้ว
พยายามเรียกสติแล้วก็จับชีพจรเป็นอันดับแรกเลย
ซึ่งผู้ประสบเหตุมีการรับรู้นะ
แต่ไม่สามารถขยับได้ชีพจรอ่อนนะครับ
ตัวเธอเองแล้วก็ทีมจึงรีบนำตัวลำเลียงลงมาชั้นล่าง
และส่งต่อให้รถกู้ชีพของโรงพยาบาลราชบุรีทันทีนะครับ
ส่วนเจ้าหน้าที่มูลที่อีกคนนะฮะคือนางสาวอริสราเนียมหอมนะฮะ

เปิดเผยบอกว่าตอนนั้นผู้ป่วยชีพจรเริ่มอ่อนลง
จึงรีบช่วยเหลือนำตัวส่งต่อโรงพยาบาล
ถามความรู้สึกของทีมกู้ภัยนะคุณ กู้ภัยรู้สึกดีใจนะ ที่หนึ่งเข้าไปช่วยเหลือได้ทันเวลาเพราะล่าสุดนี้นะฮะหญิงสาวรายนี้พ้นขีดอันตรายและปลอดภัยแล้วนะครับอะก็เป็นอีกหนึ่งปฏิบัติการของกู้ชีพกู้ภัยสมชื่อเขาแหละนะฮะ อืม ค่ะอืม